ประเพณีบวชควายจ่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยหนึ่งเดียวในโลกจริง

คุณชิสาดูแล้วก็ได้แต่งงและสงสัยอยากรู้

ว่าเอ๊ะบวชควายแล้วไม่เห็นมีควายสักตัว

นี่ครับประเพณีบวชควายจ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไร
เริ่มต้นที่อยู่ที่ไหนก่อนอำเภอเชียงขวานจังหวัดร้อยเอ็ด
การบวชควายนะครับก็จะมีอยู่ในงานประเพณีบ้างไฟ
เขามีความเชื่อและความศรัทธา
ในการขอฟ้าขอฝนจากพญาแถน
และการแสดงความกระตันยูต่อปู่เผ่าเจ้าหงแดง
คุ้มครองชาวบ้านให้มีความอยู่ดีกินดีตลอดทั้งปี

นี่แล้วก็เป็นการแสดงความกระตันยู
ต่อบรรพบรุษผีควายอีกด้วย
เขาบอกว่านี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานโบราณ

คือมันแฝงไว้ด้วยเรื่องของความศรัทธาความเชื่อภายใต้
เรื่องของการกินเล่นเส้นสวงหรือบวงสวงและเสี่ยงทายนั่นเองนะครับ
ส่วนที่เห็นที่ต้องทาตัวสีดำเนี่ยนะฮะ
คือผู้ที่เข้าร่วมพิธีบวชเป็นควายเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกของควายด้วย
ก็จะมีหลายคำเลยแหละมีทั้งควายพ่อหลวงควายผิวแล้วก็ควายฮ่า

ควายห้าควายห้าควายห้าควายห้า
ประมาณนี้ผมอาจจะออกเสียงไม่ไม่ไม่อีสานในทางนั้นเท่าไหร่นะ
แต่มันก็เป็นแบบว่าเป็นคำที่เรียกของเขา

ส่วนควายพ่อหลวงพ่อหลวงนั่นก็หมายถึงเจ้าพ่อหงแดงนะครับ
หรือปู่ เจ้าพ่อโฮงแดงนะครับหรือว่าปู่ ปู่เผ่าเจ้าโฮงแดง
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นผู้สร้างเมืองมาก่อน
ซึ่งควายพ่อหลวงเนี่ยจึงไม่ใช่ควายธรรมดาอย่างที่เห็นครับ
เพื่อที่จะเข้าทำพิธีบวชควายเนี่ยคนนี้นี่เขาสมมุติขึ้นมานะครับ
แล้วก็จะยกมือไหว้ด้วยความเลื่อมใสสัทธาก่อนนี่แล้วก็ทาตัวสีดำสีดำ
แล้วก็ทำพิธีไปตามที่เห็นในภาพนี่แหละครับ